จากเรื่องของงูไปต่อที่เรื่องของวัวกันหน่อยนะฮะ
แต่ไปพลัดตกประตูระบายน้ำ
ด้วยความที่มันก็ตัวใหญ่ตัวโตคนเอาขึ้นไม่ได้
ต้องใช้คนเป็นสิบคนถึงจะเอาขึ้นมาได้
ตั้งท้องก็ต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะตกลูกไป
แต่ตัวมันก็ใหญ่โตเหลือเกินคือมันนอนแช่น้ำอยู่แบบนี้แหละครับ
นะเขามีชื่อนะเจ้านกแดงนี่เจ้านกแดงเขาเป็นวัวนะฮะ
พันธุ์อเมริกันบรามันอายุสองปีและตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชม
วัวพันนี้น้ำหนักคือสามร้อยกิโลกรัมโอ้โหใหญ่โตเหลือเกิน
แล้วตั้งท้องสี่เดือนไม่รู้เดินอีท่าไหนไปตกน้ำแบบนี้มันคือคูน้ำครับ
นะติดอยู่กับประตูระบายน้ำสุดท้ายขึ้นมาเองไม่ได้เพราะมันลึกต้องสองเมตร
คนเนี่ยเดี๋ยวตกอยู่อย่างเงี้ยฮะ คนก็ตกน้ำไปด้วย นะครับ
กู้ภัยชาวบ้านรวมแล้วสิบกว่าคนครับ ไปช่วยกัน
กลัวมันจะจมน้ำไปครับนะเพราะมันขยับตัวออกมาจากช่องนี้ได้แล้ว
พยายามอยู่นานทั้งดันทั้งดึงบางคนเสียท่าตกน้ำไปกับบัวบ้างอะไรบ้าง
โดนมันถีบบ้างนะแต่ก็สงสารแล้วครับคุณผู้ชม

กำลังจะบอกเลยว่าคนก็เหนื่อยวัวมันก็อ่อนแรงนะ
ใช่ครับนะฮะสุดท้ายก็ช่วยเต็มที่เพราะว่าถ้ามันตายมันต้องสูญเสียทั้งตัวมันเองแล้วก็ลูกในท้องมัน
สุดท้ายมันเดินขึ้นมาได้เอามันมาที่ตลิ่งมันก็จะพอมีความตื้นให้มันก้าวขึ้นมาได้หน่อย
สุดท้ายก็ทุกคนก็โล่งอกโล่งใจครับ
นกแดงมันก้าวขึ้นมาได้จากน้ำเองเจ้าของก็ดีใจ
เจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยเจ้าของเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเอามาปล่อยให้มันกินย่ากินน้ำสงสัยมันจะหิวน้ำ
เห็นก็เลยโทรตามกู้ภัยโทรตามเจ้าของมา
สุดท้ายนะเอาขึ้นมาได้ปลอดภัยทั้งตัวมันแล้วก็ลูกในท้องมัน